คุณผู้ชมคะที่นนทบุรีค่ะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมาก็จะมีสองฝั่งนะคะ
เหมือนกับไล่ทำร้ายกันนั่นแหละมีฝั่งหนึ่งล้มอีกฝั่งหนึ่งไปใส่เลยแล้วมันมีประเด็นที่ว่ามันมีคนมีปืน
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็ใส่เลยก็เลยวิ่งหนีกันด้วยอะไรด้วยแล้วมีวัยรุ่นชายมีปืนชักปืนออกมายิงและคนเจ็บค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนสี่ทุ่มครึ่งนะคะ เห็นไหมคะ รถคันแรกนะครับ ให้ สังเกต
คนที่มีปืนในวงกลมสีแดง ครับ

นี่นี่ยิงแล้วนี่ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยเห็นไหม

ตำรวจสพรัฐนาธิเบศก็ไปจุดเกิดเหตุค่ะ
หน้าปากซอยติวานนท์เก้า

เป็นวัยรุ่นชายอายุเพิ่งสิบสี่คุณผู้ชม

นัดหนึ่งเข้าสะบักหลังซ้ายทะลุอก

กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะ

บอกว่าพวกเขาขี่รถจักรยานยนต์กันมา

ไปกินหมูกระทะที่ตลาดนกฮูกแถว

ไปเจอผู้หญิงสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ตรงนั้น
ก็เลยแซวผู้หญิงเหมือนกับจีบสาวอะพี่อุ๋

แล้วมีผู้หญิงคนนึงโทรหาใครก็ไม่รู้

พอขี่รถไปถึงถนนติวานนท
ซอยเก้ารถจักรยานยนต์โผล่พลวดมาสามคัน

รุ่นชายประมาณสักห้าหกคน

มีมีดมีอะไรอีกคนนึงมีปืน

เป็นเหตุวุ่นวายอย่างที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิด

คือมันจะคือมันมาขับตีคู่ผมแล้วอะ

แล้วมันบอกว่าแล้วมันบอกเอาเปล่าเอาเปล่า
คือแล้วตอนนั้นผมตกผมก็จะลงอะ
คนที่มาถือปืนเอ้ยถือปืนคนที่ถือปืนเจาะผมอะมันมาถือปืนเจาะผมอะ
ใช่แต่มันอยู่คนที่สามมันจะฟันผมแต่มีดมันตก
เป็นง้าวอะครับง้าวยาวมันจะฟันผมแต่มันตก
มันก็เลยลงลงมาจากรถใช่ไหมแล้วมันจะจะมาฟันผม
ผมก็เลยทิ้งรถทิ้งรถแล้วก็วิ่ง
แล้วจากนี้ไอ้คนที่โดนยิงอะน่าจะวิ่งแล้วมันก็ยิงเลยครับ
ปาระเบิดมาลูกนึงแล้วมันก็ยิงเลย
ฝั่งวัยรุ่นที่เป็นกลุ่มก่อเหตุแล้วก็มีผู้หญิงด้วยเนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวประถมพยาบาลรักษาอาการคนเจ็บก่อน
แล้วยังไงก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุย
ทีมข่าวของเราไปเจอกับแม่ของคนเจ็บ

แม่บอกว่าลูกชายแม่อาการหนักค่ะพี่อุ๋ย

กระสุนที่เข้าไหล่ขวาคุณผู้ชมมันตัดเส้นเลือดใหญ่ และปอด
มีกระสุนลูกปลายอีกเก้านัดเหมือนเก้าเม็ดอะลูกปลายอะอยู่ในท้อง โอ้โห
อาการยังน่าเป็นห่วงนะคะแม่บอกไม่รู้เลยว่าลูกชายจะกลับมาเป็นปกติได้หรือเปล่า
แม่บอกว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ลูกชายติดเพื่อนรุ่นพี่ออกไปเที่ยวเล่นกันตามภาษาวัยรุ่น
แต่กลายเป็นมาถูกยิงจนสาหัสแบบนี้
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับกลุ่มที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุดค่ะ หนักมาก เพราะว่าผ่าตั้งแต่ท้องลงมาถึงหน้าอกแล้วก็ผ่าตรงนี้เอาลูกกระสุนออกที่ฝังอยู่
แล้วก็ทำบายพาสให้เลือดมันหยุดแล้วก็ทำเส้นเลือดให้มันไปเลี้ยงแขนเพราะแขนอะมันชาข้างหนึ่งทำไมรุนแรงแล้วถามว่ารู้จักกันทะเลาะกันขนาดนั้นหรือคือต้องมันเจาะยิง
ขนาดนี้เลยอะอืม กะแย่ลองเป็นเขาอะแล้วพ่อแม่เขาจะเป็นยังไง
เขาจะเป็นยังไง ก็ อยากฝากให้ เอาคดีถึงที่สุดแล้วก็ให้เขา

รับผิดชอบสิ่งที่เขาทำ ว่ามันคุ้มไหมที่เขาต้องรับผิดชอบ
ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีจับผู้ก่อเหตุได้เจ็ดคนค่ะ

ทั้งหมดยังเป็นเยาวชนอยู่เลยคุณผู้ชม

ยึดปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์

รถจักรยานยนต์สามคัน
ผู้ก่อเหตุในไร้นามสมมุติอายุสิบหกค่ะ
บอกว่าตัวในปลายกับเพื่อนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์เที่ยวเล่น
แล้วก็พกอาวุธติดตัวไปด้วยเขาอ้างว่าอาวุธนี้เขาเก็บได้

เก็บได้เลยพกติดตัวไปด้วย
แล้วไปเจอกลุ่มคนเจ็บท้าทายกัน
ทางฝั่งผู้ก่อเหตุอ้างว่าฝั่งคนเจ็บทำทีเหมือนจะเอาอาวุธไปทำร้ายเขาก่อน

ก็เลยชักปืนออกมายิงใส่เลย
แล้วก็หลบไปซ่อนตัวกันที่คอนโดของรุ่นพี่
แต่สุดท้ายก็โดนจับจนได้
ก็เจอกันนะทีนี้ผมก็ขับมาเรื่อยแล้วทีนี้ก็มองหน้ากันครับ
มองหน้ากันเสร็จปุ๊บแล้วก็เขาก็แบบมองหน้าค้างแล้วทีนี้เขาก็เบี่ยงชิดซ้ายครับ
ก็คือแบบพวกวัยรุ่นมันเจอกันแบบพอเห็นว่าจะเล่นกันปุ๊บมันก็ชิดซ้ายลงเอาของ ตีกันนะ ก็เลยท้ากัน
ใช่ครับพอเขาจอดเสร็จปุ๊บผมก็ดิ้นเขาว่าเอาตัวมาตัวมา
แล้วใครมันพูดว่ามึงมึงมีอะไรเปล่าใครคนพูดอะ อันนั้นผมไม่ได้เป็น
พอเจอเสร็จปุ๊บผมเห็นเขาเบี่ยงเสร็จปุ๊บเขาเหมือนทำถ้าจะเล่นปุ๊บผมก็ควัก ใช่พี่ ไม่อะพี่
แค่มองหน้ากันพี่อุ๋ยเริ่มต้นจากการขี่รถจักรยานยนต์

แล้วอ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งท้าทาย
คือที่เขาบอกเนี่ยก็เนี่ยดูตรงนี้ก็ไม่ยากหรอก
ที่เขาบอกเนี่ยผมก็ยังไม่ทันยิงหรอก
เขาก็ทำท่าเหมือนจะชักอาวุธเนี่ยดูก็รู้แล้ว
มีไหมเขาทำท่าเหมือนจะชักอาวุธแล้วแบบ
คือมาถึงก็เห็นจอดแล้วพี่ก็ใส่กันตูมตูมเลย

ตำรวจสพรัฐนาธิเบสอยู่ระหว่างสอบปากคำกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็ต้องมีสหวิชาชีพมีนักจิตวิทยาอะไรมาร่วมสอบปากคำด้วย
แจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าเลยนะคะ
และข้อหาความผิดตามพรบออาวุธปืนด้วยค่ะ